ในขั้นตอนการเผาหินปูนจะนำปูนขาวที่ผ่านตะแกรงร่อนเป็นผงๆมาปั้นเป็นก้อนด้วยการผสมน้ำแล้วตากให้แห้งก่อนนำไปเข้าเตาเผา
ส่วนปูนขาวที่เป็นก้อนๆก็นำเข้าเตาเผาได้เลย ซึ่งการเข้าเตาเผาจะต้องวางวัตถุดิบไว้เป็นชั้นๆจะหลายชั้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของที่จะนำเข้าเตา โดยเริ่มด้วยพื้นเตาจะใส่ถ่าน วางหินปูนถัดมาก็ใส่ถ่านต่อด้วยหินปูนอีกชั้นและใช้เวลาในการเผาสามวันสามคืนจึงจะเอาออกมาพักรอทำ
ในขั้นตอนต่อไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน